คุณผู้ชมครับไปต่อเหตุการณ์ที่สมุทรปราการ

จะไปข่มขืนป้าของตนเอง

ไปกัดหน้าอกย่าเอามีดแทงย่า

สุดท้ายชาวบ้านมาช่วยจับล็อกหนุ่มคนนี้

เขาน้ำลายฟูมปากขาดใจตายคาบ้านไปซะเองคุณผู้ชม
เหตุการณ์มันช็อกหลายช็อกเหลือเกินนะครับ
บ้านหลังนี้อยู่ในซอยเพชรหึงสิบสองที่อำเภอพระประแดงสมุทรปราการ
ทุ่มของวันที่ยี่สิบสองนะคุณผู้ชม
ตำรวจสพพระประแดงเข้าไปตรวจสอบไปเจอศพในแม็กซ์อายุสามสิบสามปี
ชื่อจริงคือนัทธวุฒิทิมพันธ์นอนเสียชีวิตอยู่กลางบ้านชั้นล่าง
ภายในบ้านก็มีร่องรอยการต่อสู้มีคราบเลือดกระจัดกระจายเต็มพื้นเต็มโซฟาเต็มที่นอนครับ
และมักจะก่อเหตุอารวาสปีนหลังคาทุบข้าวของเสียหายเป็นประจำ
คืนที่เกิดเหตุคือยี่สิบสองกันยายน
เขาบอกว่ามีคนสั่งนะฮะมีคนสั่งให้กินยารักษาอาการทางประสาท
เขาก็เลยไปแกะกินยากว่าสิบแผง แผงละสิบเมตร
กินยาไปร้อยกว่าเม็ดนะหลังจากนั้นคุ้มครั่งเลยฤทธิ์ของยา
ลากป้าสะพ้ายเนี่ยมาข่มขืนแต่ป้าหนีหลุดรอดครับ
แล้วเขาก็วิ่งไปบ้านย่าซึ่งอยู่ติดกัน นะลุงเนี่ยนะฮะ
โดยเขาบอกว่าโดนแม็กซ์ต่อยไปด้วยก็หนีไปเหมือนกัน
นะฮะหลังจากนั้นแม็กซ์เนี่ยนะวิ่งเอามีดไล่ไต่หลังคา
กระโดดจากชั้นสองพุ่งลงไปที่หลังคาลงไปชั้นหนึ่งที่บ้านของย่า
อืมสวมแว่นดำแล้วประกาศว่าผมเป็นตีใหญ่ผมไม่ใช่แม็กซ์
อ่าอย่างนั้นแล้วก็ไปเปิดวาวของแก๊สปิ๊กนิก

ไปคลุมถังแก๊สไว้ก่อนกลัวไฟจะไหม้

ยังไปเปิดแล้วก็ไปหยิบหมูเห็ด
เป็ดไก่ในตู้เย็นมาเคี้ยวกินแบบสด

ปรีตรงไปหาย่าที่อายุเจ็ดสิบสามปี

แล้วกัดย่าโดยเฉพาะกัดที่หน้าอกเหมือน

เหมือนเป็นซอมบี้กัดหน้าอกย่า

มึงไม่ใช่ย่ากูกูคือตีใหญ่

ตอนนั้นย่ายังพอมีแรงอยู่บ้าง
แต่ต้องบอกว่าทางป้าทางย่า

สภาพของย่าเนี่ยถูกฟันไปหลายแผลเนี่ย

โหนกแก้มเอยแขนขาต้องเย็บกันเยอะแยะมากมาย
แล้วก็ถูกกัดตามลำตัวด้วยทั้งราวนมทั้งท้องทั้งขานับไม่ถ้วน
ย่าบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าย่าเนี่ยรอดตายมาได้ยังไง

มีคนสั่งกูมามีคนสั่งกูมากูเป็นตีใหญ่ว่ะ
พูดอย่างเงี้ยเราก็โกนช่วยด้วยช่วยด้วย
นี่ให้เขาช่วยเนอะ เราก็นอนสวดมนต์ทุกคืนอยู่แล้วอะตายเลย
ตายแน่ มันเอามีดแหลมๆอย่างนั้นอะไหวเหรอ
เล่มอะ ถือ อันอีกอันยาวเนี่ยอีกอันนึงมันแหลมแค่เนี้ย
แทงแทงแทงแทงดีนะมันเออหนังเหนียวว่ะ
สุดท้ายด้วยความที่ย่าแกก็พยายามจะดิ้นสุดชีวิต
ร้องตะโกนสุดชีวิตสุดท้ายเพื่อนบ้านมาช่วยครับ
แม็กซ์ออกมาเอาเชือกมัดแม็กซ์เอาไว้แล้วเอาไว้ที่พื้น
สุดท้ายไม่นานคุณผู้ชมสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
น้ำลายฟูมปากชักเกร็งหมดสติและเสียชีวิตนะฮะ
ญาติก็เลยได้แจ้งกู้ภัยแจ้งตำรวจมาตรวจสอบ
แล้วก็นำศพของแม็กซ์ไปบำเพ็ญกุศลต่อ

น่าจะเกิดจากหัวใจล้มเหลวเพราะอะไร
จริงแล้วลูกชายไม่เคยมีประวัติเสพยา

เป็นผู้ป่วยจิตเวทต้องกินยาอย่างสม่ำเสมอ

มากินไปร้อยกว่าเม็ด เออมันก็ overdose ไงแล้วพอมันคลุ้มคลั่งแล้วยามันแบบร้อยกว่าเม็ดมันทำให้เขาแบบชักเกร็งน้ำลายฟูม โอเวอร์โดส
ก็เลยช็อกและเสียชีวิตไป ค่ะ นะฮะสุดท้ายเขาเสียชีวิต
นะฮะแล้วป้ากับย่าเองก็รอดปลอดภัยมาได้แต่ว่ายังคงช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ